ล่าสุดเป็นรถยนต์หรูคุณผู้ชม
คือกู้ภัยไอ้รถพยาบาลเขาก็เปิดเสียงกันแล้ว

อ่าดูรถพยาบาลหน่อยครับดูรถพยาบาลฟังเสียงรถพยาบาลหน่อยครับรถข้างหน้าครับ
โอ้ยคุณมีการเบรกด้วยอะคือเกือบจิ้มอยู่แล้ว
จังหวะเมื่อกี้เหมือนตรงใจไหม ใช่
แต่จังหวะที่รถพยาบาลเขาต้องแซงแล้ว
แล้วรถคันนี้ก็ยังเบี่ยงขวามาขวาง
แล้วก็มีจังหวะที่เบรกเหมือนแบบตั้งใจจะให้ชนนะฮะ
คือจังหวะนั้นถ้าเกิดมองขวาไปก็มีรายเดอร์
แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ไหมว่าแบบเบรกเพราะว่ารายเดอร์
นั่นน่ะสิครับก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงถึงทำแบบนี้นะ
ซึ่งรถกู้ชีพเองเขาก็พูดดีนะว่าให้ดูรถพยาบาลด้วยครับ
ให้หลบหน่อยครับฟังเสียงหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่หลบนะฮะ
เบรกจึ๊กแบบนี้ครับนะฮะทีนี้เนี่ยเป็นรถของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ก็บันทึกนะเป็นกล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุการณ์
คือกำลังจะนำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล
ช้าแบบนี้ไม่ยอมหลบไปไหนพอขวาเขาก็มาขวาอีกนะฮะ
แม้จะเปิดสัญญาณขอเสียงขอทางเสียงดังแล้วก็ตาม
แต่ก็ไม่ยอมหลบให้ครับนะฮะไม่หลบสักทีแล้วยังเบรกคล้าย
กับการจะให้ชนอีกจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนะ
รถทะเบียนอะไรเห็นชัดเจนหมดแล้วครับ นะฮะ ใช่ใช่
นายอนิตเจมรบนะฮะหัวหน้าชุดกู้ชีพมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุผมกำลังนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
โอ้โหคุณแล้วยิ่งพอไม่หลบให้แบบนี้คือแค่เสี้ยววินาทีก็มีความหมายกับชีวิตของคนเจ็บนะ
ทีนี้รถยนต์คันนี้คือทำไมคือเขาบอกเขาทำทุกอย่างแล้วเพื่อขอทาง
แต่ก็ไม่ยอมให้ทางสุดท้ายตัดสินใจต้องพูดใส่ไมค์ครับ
แต่รถยนต์คันนี้ก็คือเบรกอย่างนั้นหลายหลายครั้งคล้ายว่าจะให้ชนเหมือนกันนะฮะ
เบี่ยงขวาก็แล้วสุดท้ายต้องไปอยู่จุดที่รถมันโล่งๆหน่อยถึงจะแซงเข้ามาได้
คุณอันนี้ก็บอกว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาทำเพื่ออะไร
เพราะชีวิตคนเราอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่บนรถเขากำลังรอความช่วยเหลืออยู่
เสี้ยววินาทีมันก็สำคัญมันเป็นความเป็นความตาย
ถ้าเกิดไปถึงช้าเนี่ยเขาอาจจะเสียชีวิตก็ได้
ฟังเสียงกู้ชีพหน่อยครับ
ขี่นำหน้าผมซึ่งก็ได้เปิดเสียงสัญญาณไฟทุกอย่าง

ใช่ครับเปิดเสียงพยาบาลเปิดไฟไซเรนครบหมดทุกอย่าง
แล้วก็เราก็ตามท้ายเราไม่ได้จี้ไม่ได้จี้ตูดเขา
เราก็ไปตามลักษณะปกติของเรา
ก็เลยบอกเขาว่ากรุณาหลบรถพยาบาลให้หน่อย

แล้วก็ช่วงที่ว่าประกาศใหม่
เขาก็ได้ ทำการเบรกหรือบางทีแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา เหมือนกับว่า
เราจะเร่งคันเร่งเขาก็ไม่เขาก็ไม่แซง ย้ำแบบนี้นะครับพฤติกรรมแบบนี้มีความผิดตามกฎหมายครับนะฮะพันตำรวจเอกสำราวุฒิชูประสิทธิ์ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบจนทราบแล้วว่ารถคันนี้เป็นของใครเพราะว่าเห็นทะเบียนชัดเจน นี่ฮะทะเบียนก็เห็นในภาพชัดเจนนะครับนะฮะกำลังออกหมายเรียกมาแล้วก็ดำเนินคด
เพราะว่าการกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายกรณีขับรถกิดขวางไม่ยอมให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อนมีโทษปรับปรับอาจจะไม่เยอะห้าร้อยบาทแต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมถ้าเกิดว่ามันมีการสูญเสียเกิดขึ้น
ในกรณีที่คนบนรถนั้นเขาเสียชีวิตขึ้นมา
นี่มันเรื่องใหญ่นะ นะครับใช่ค่ะ